เชื่อว่าคุณผู้ชมรออยู่แล้วในช่วงนี้
ถูกต้องแล้วค่ะช่วงนี้เราจะมาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาทินีนะคะ
และก็วันนี้นะคะผู้โชคดีสามท่านที่จะได้ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
ก็จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าไปเลยนะคะ
นี่คือพระผุดวัดพระทองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้ากันเลยคุณผู้ชมครับหมอไก่
รออยู่แล้วเพราะฉะนั้นไปเจอกันเลย
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

สวัสดีค่ะหมอไก่

วันนี้นะคะใกล้สงกรานแล้วค่ะหมอไก่ค่ะ
เห็นว่าหมอไก่จะมาแนะนำสำหรับคนที่มีดวงโชคดีเกี่ยวกับการเดินทาง
แล้วก็ดวงสำหรับคนที่ต้องระวังเรื่องของการเดินทางในช่วงสงกรานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะช่วงนี้ คนหลายคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเริ่มวางแผน ใน้การเดินทางแล้วใช่ไหมคะค่ะ วางแผนแล วค่ะ
ก็คืออาจจะต้องแบบว่าดูดวงกันสักนิดหนึ่งก่อนที่จะเดินทางนะคะ
ราศีที่จะดวงดีนะ คะจากการเดินทางนะคะนั่นก็คือชาวราศีเมถุน นะคะ ค่ะ ฮะ
ศีเมถุนราศีเมถุน อ่าราศีเมถุนเนี่ยอ่า
ก็คือดวงมีเกณฑ์ได้เดินทางอยู่แล้วนะคะมีโอกาสได้เดินทางไกล
นะถ้าสมมุติว่าเราได้เดินทางตามดวงเนี่ยเขาเรียกว่าโหมันจะดีมากนะคะ
ก็คือหลังจากที่เดินทางแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ลาบหรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ
หรือว่าระหว่างที่เดินทางเนี่ยเราอาจจะแบบได้มองเห็นพวกช่องทางการทำเงินใหม่
หรือว่าเห็นแบบว่าเรื่องของสินค้าใหม่เราอาจจะแบบมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราก็ได้
อันนี้เป็นกันเยอะนะเวลาไปเที่ยวเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปต่างประเทศ
เราได้เห็นอะไรใหม่แปลกแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้
พอเรากลับมาที่ไทยได้ลองทำอย่างที่ต่างประเทศเขาทำมันกลายเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักที่ดีเลยนะ
ใช่เป็นช่องทางทำเงินใช่ไหมคะก็คือชาวราศีเมถุนเนี่ยมีดวงว่าจะได้โชคดีจากการเดินทาง
ในช่วงสงกรานนะคะเป็นช่วงระยะเวลานานขนาดไหนคะหมอไก่
จริงเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ อ่าเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย ค่ะ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปจนถึงสงกรานต์เลยก็คือเดือนหน้าเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับชาวราศีเมทุนเนี่ยโชคดีกับการเดินทางไปแล้วแต่ว่าก็ต้องมีเรื่องของราศีที่ต้องระวังสำหรับการเดินทางด้วยใช่ไหมคะ อ่านะคะ
ราศีที่ต้องระวังในเรื่องของการเดินทางเนี่ยจะมีสองราศีด้วยกันนะคะนั่นก็คือราศีแรกนะคะชาวราศีพฤษภนั่นเอง

ชาวราศีพฤกษกเนี่ยโอ้โหในช่วงสงกรานต์เนี่ยเวลาจะเดินทางเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
นะเพราะว่าดวงเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ นะแนะนำว่าถ้าสมมติว่าเวลาขับรถเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวัง นะคะอย่าใจร้อนต้องคอยเตือนสติตัวเองอยู่ตลอดอะ ค่ะ ค่ะ
หรือไม่คนข้างๆถ้ารู้แบบคนในครอบครัวจะขับรถเนี่ย ถ้าขับเร็วนะก็ต้องเตือนกันหน่อย อาจจะต้องแบบสะกิดสะกิดกันหน่อยนะคะ
หรือว่าถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะแบบงดไปเลยดีกว่าขับ รถให้คน อื่นขับ อืมให้คนอื่นขับ

บางทีอาจจะต้องระวังเรื่องของการหกล้มค่ะ
การสะดุดขาพลิกขาแพงได้แผลกลับบ้าน

ก็คือให้คุณผู้ชมมีสติแล้วกันนะ
ถ้าเกิดเรามีสติเนี่ยเราก็จะไม่ประมาทถูกไหม
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งราศีด้วยที่เกิดเอ่อ

อ่านะคะนั่นก็คือชาวราศีพิจิกนั่นเอง

ชาวราศีพิจิกษ์มีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุเหมือนกัน

แล้วก็ในเรื่องของอุปสรรคในการเดินทาง
นะบางทีแบบว่าการเดินทางเนี่ย
มันอาจจะแบบไม่ได้เป็นไปตามแผนนะคะ
อาจจะมีเรื่องมาแบบเหมือนกับขัดขวางไม่ให้เราเนี่ย
เหมือนกับเดินทางไปแบบสะดวก
อาจจะมีเรื่องของความล่าช้าดีเลไป
นะแต่ว่าที่บอกว่ามันไม่รุนแรงเนี่ย

เขาเรียกว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาคุ้มครอง
อาจจะเป็นเพราะว่าคือชาวราศีพิจิกเนี่ย
อาจจะแบบชอบทำบุญมาก่อนชอบช่วยเหลือคน
หรือว่ามีเรื่องของการบูชาพระหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่ทำให้แบบมันแคล้วคาดปลอดภัย
แล้วมีเคล็ดลับสำหรับสองราศีที่อาจจะดวงไม่ค่อยดี
ช่วงของการเดินทางสงกรานนี้มาบอกไหมคะ นะคะ
ก็คือดวงมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ
เพราะฉะนั้นก็คือควรจะแบบไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวก่อน

เช่นแบบว่าอาจจะแบบไปบริจาคเลือด นะคะ
หรือว่าแบบไปช่วยพวกสัตว์ที่มันเจออุบัติเหตุ
เช่นพวกหมาโดนรถชนเต่าโดนรถเหยียบอะไรพวกนี้ก็จะช่วยได้

บริจาคเลือดหรือว่ายังไงดีคะหมอไก่
ไปบริจาคเครื่องมือแพทย์อะไรแบบนี้ได้ไหมคะ?

ก็คือเหมือนเป็นการแก้เคล็ดสำหรับคนที่มีดวงว่า
อาจจะมีอุปสรรคกับการเดินทางสักนิดหนึ่งนะคะ
สำหรับสองราศีก็คือราศีพฤศกและราศีพิจิกษ์นะคะ
อย่างที่บอกแหละว่าเตือนตัวเองเอาไว้จะได้มีสติแล้วก็จะได้ไม่ประมาทด้วยนะคะ
ที่จะได้ตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่วันนี้แล้วนะคะ
ท่านแรกนะคะได้แก่คุณผอพึ่งทำรัง
เกิดวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า

เงินที่เขายืมไปจะได้คืนไหมคะ
ตอนนี้เดือดร้อนมากเลยค่ะหมอไก่ เป็นไง

ดูจากดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะ

คือถ้าสมมติว่าคนที่แบบยืมไปเนี่ยยิ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ยโอ้โหยิ่งพูดยากยิ่งลำบาก
อาจจะแบบว่าต้องแบบใช้กฎหมายช่วย
คือตามดวงของคุณผอพึ่งเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่เหมาะสำหรับในเรื่องของการให้คนอื่นยืมเงิน
หรือว่าในเรื่องของการแบบไปทำธุรกิจหุ้นส่วนกับคนอื่นเนี่ยทำแบบไม่ค่อยดี
อาจจะต้องระวังในตรงนี้อาจจะต้องใช้กฎหมายแล้ว
แปลว่ามีแนวโน้มว่าจะได้คืนยาก
ยาก ยาก ยาก ยากเลยใช่ไหม คะ แล้วมีแบบอะไรอยากจะแนะนำไหมคะว่าคุณพึ่งควรทำยังไงหมอไก่
ก็คือถ้าสมมติต่อไปเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าระวังในเรื่องของการให้คนอื่นยืมเงิน
ถ้าสมมุติว่าให้ถ้าสมมุติยืมก็คือให้เลย ค่ะ

ก็คือสมมุติว่าถ้ามีคนมายืมเงินเราเอาเป็นว่าให้ได้เท่าที่เราสบายใจจะให้

ใช่ค่ะใช่แล้วก็เรื่องของหุ้นส่วนเนี่ยคือไม่ค่อยดียืมเงินก็ไม่ค่อยดีค่ะ

คนต่อไปไปดูคนนี้บ้างดีกว่านะครับ
ชื่อว่าคุณอธิเช่นนะครับปฏิทินด้วย

เกิดตามนี้เลย ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน
ขอดูเรื่องของการงานล้วนแหมจะมีการเจริญเติบโต
ก้าวหน้าเป็นหัวนงหัวหน้าอะไรไหมฮะ
คือในช่วงช่วงตอนนี้เนี่ยนะคะคือเขาเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของ
มีอุปสรรคเข้ามา ท้าทายความสามารถคือจะทำงานอะไรเนี่ย ครับ
มันอาจจะแบบหนทางไม่ได้โรยไปด้วยกีบกุหลาบ
อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างแต่ว่าคือมันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้
ถ้าสมมุติไม่ย่อท้อ นะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครับ

อาจจะมีการแบบว่าย้ายงานออกงานคือถ้าสมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะดีขึ้น
แต่ถ้าสมมุติว่าทำงานเหมือนเดิมอยู่ที่เดิมเนี่ยมันอาจจะมีปัญหา
อาจจะดีขึ้นถ้าย้ายงานเปลี่ยนแปลงสถานที่ในการทำงาน
แต่ถ้ายังทำที่เดิมอยู่มันลำบากนิดนึง ใช่ค่ะ
แล้วคือเขาถามว่าช่วงนี้นะคะจะย้ายบ้านดีไหมคะ
จะมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่อาศัยไหมคะหมอไก่

แต่ว่าการโยกย้ายครั้งนี้จะทำให้ทางคุณเนี่ยจะต้องแบบเหมือนกับเสียเงินเยอะ

ที่อยู่อาศัยที่เราเข้าไปอยู่เนี่ยมันอาจจะแบบต้องมีการปรับปรุงซ่อมแซมอ่า

เกิดวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มีนาคมนะคะพศสองพันห้า
อยากรู้ว่าจะทำอาชีพกิจการอะไรถึงจะดี

จะต้องเป็นอาชีพที่มันไม่มีสินค้า

เช่นแบบพวกความสวยความงามก็ได้เหมือนกัน
เกี่ยวกับงานบริการงานนวดหรืออะไรก็ได้

หมอไก่ครับดูจากชื่อคนที่เขาส่งมาจอมใจซาลอน

บริการใช่ค่ะ อะไรก็ได้ที่มันไม่มีสินค้า ใช่ไหม
ที่มันแบบจับต้องไม่ได้เป็นการบริการ
ถือว่าค่อนข้างจะดีนะคะหรือไม่ก็เป็นฉีกแนวเลย
เป็นอาชีพที่แบบต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์

ถ้าคุณจอมใจทำอาชีพเกี่ยวกับการทำผมอยู่แล้ว
ผมว่าน่าจะไปรุ่งนะตามที่หมอไก่เขาดูดวงให้
แล้วมีแนะนำไหมคะช่วงนี้ควรจะทำอะไรยังไงบ้าง
ถ้าสมมติว่าทำอาชีพเกี่ยวกับพวกความสวยความงาม
ก็แนะนำให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกแบบว่าของหวาน
เพราะว่าความสวยความงามเนี่ยเขาเรียกว่าตามโหราศาสตร์เขาเรียกว่าดาวศุกร์

เขาก็เรียกว่าดาวสุกเหมือนกันก็เป็นการเสริมดวงได้ดีนะคะ
โดยเฉพาะไปทำบุญวันศุกร์จะดีมากวันนี้เลย
วันนี้วันศุกร์ถ้าดูอยู่ไปทำบุญด้วยนะคะ

คุณจอมใจนะคะสามผู้โชคดีวันนี้นะคะ

พระผุดค่ะ พระผุด ครับมี

มีแค่สามมีแค่สาม

เรื่องของฟุตบอลไทยค่ะหมอไก่

บอกได้ไหมว่าดวงของทีมชาติไทยวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้จะเป็นยังไง?
ดวงของทีมชาติไทยนะดีอยู่แล้ว

ดิฉันก็ส่งใจนะเชียร์ให้ชนะแน่นอนค่ะ
ติดตามกันนะครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมเดี๋ยวจะทำการถ่ายทอดสดด้วย

ไทยรัฐทีวีรอลุ้นกันดูว่าจะเป็นอุซเบย์หรือว่าทางอุรุกวัยที่จะเข้ามาชิงชนะเลิศกับไทยในศึกชัยนะครับ
แข่งกันที่ประเทศจีน ใช่ค่ะก็ติดตามกันได้ทางไทยรัฐทีวีนะคะวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนี้นะคะ